นี้เริ่มต้นกันที่ข่าวการเมืองกันก่อนเลยนะคะ
วันนี้เราโฟกัสไปสองจุดหลักคือที่สารรัฐธรรมนูล
กรณีที่มีการยื่นให้ศาลเนี่ยวินิจฉัยว่า สี่สิบเอ็ด สสของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ย
คุณสมบัติการเป็นสอสอกรณีถือคลองหุ้นสื่อหรือไม่
อีกหนึ่งประเด็นนั่นก็คือวันนี้ที่ประชุมสภาพผู้แทนราชดร
มีการเปิดประชุมสภาแน่นอนก่อนหน้านี้เจ็ดพรรคฝ่ายค้าน
มีสามพักเขามีการยื่นยัตติเพื่อที่จะให้ประธานสภาผู้แทนราษฎร
รับบรรจุยัตติเรื่องของการตรวจสอบคณะกรรมการสรรหาสว.
ที่สุดแล้ววันนี้ที่สภาตีตกนะคะกรณีที่ฝ่ายค้านยื่นยติให้ตั้ง
คือรองประธานสภาพผู้แทนรัศดรบอกว่า
มันไม่ใช่ขอบเขตอำนาจหน้าที่ของสภาผู้แทนราษฎร
เพราะว่าสภาพผู้แทนราษฎรตรวจสอบรัฐบาล
ความคืบหน้าเรื่องนี้ค่ะฝ่ายค้านยื่นยติให้
ตั้งคณะกรรมธิการตรวจสอบกระบวนการสัญหาสวนะคะ
วันนี้นายสุภาชัยโพสุรองเลขาธิการรองประธานสภาผู้แทนราษฎร
ในฐานะผู้รับผิดชอบกลั่นกลอง
เรื่องการยื่นยติและตั้งกระทู้ต่างเข้าสู่ระเบียบวาระ
การประชุมสภาพผู้แทนราษฎรบอกว่า
ได้มอบหมายให้ฝ่ายกฎหมายของสภาไปกลั่นกลองยัตติอย่างละเอียด

ที่สุดแล้วนะคะวันนี้ก็ได้ข้อสรุปว่า
ไม่สามารถบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระได้เพราะอะไร
เพราะว่ากระบวนการการสัญหาสวเป็นอำนาจของคอสช.
รัฐธรรมนูลกำหนดไว้อย่างชัดเจน
รวมถึงอยู่นอกเหนืออำนาจที่สภาจะไปตรวจสอบได้
เพราะว่าหน้าที่ของสภาพผู้แทนราษฎรคืออะไร
คือตรวจสอบกระบวนการทำงานของรัฐบาล
แต่ก็เพราะว่าคอสชไม่ใช่รัฐบาลไงก็เลยตรวจสอบไม่ได้
ยืนยันเลยนะคะว่าไม่เกี่ยวกับความเกรงใจไม่เกี่ยวกับความกล้าไม่กล้า
คือก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวกับความเกรงใจแล้วก็ไม่กล้าที่จะตรวจสอบคอสชด้วยค่ะ
รองประธานสภาผู้แทนราษฎรบอกด้วยนะคะ
ว่าได้แจ้งเรื่องนี้ให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรก็คือคุณชวนหลีกภัยรับทราบแล้วนะคะ
ซึ่งคุณชวนเองก็ระบุว่าถ้าเกิดว่ามีข้อกฎหมายและข้อบังคับรองรับ
ก็ให้ยึดตามเนื้อหาที่เจ้าหน้าที่เสนอมาก็คือให้ยึดเรื่องของกฎหมายเป็นหลักนั่นเอง
วันนี้ในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร นายรังสิมันต์โรม สสบัญชีรายชื่อพรรคอนาคตใหม่
ก็มีการยื่นยติด่วนเสนอตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาผลกระทบจากการประกาศของคสช.
และการใช้อำนาจของหัวหน้าคอสชตามมาตรา สี่สิบสี่
เนื่องจากผลของการกระทำดังกล่าวนั้นยังคงมีผลอยู่จนถึงปัจจุบัน
ประชาชนสูญเสียที่ดินทำกินเอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนบางกลุ่ม
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเลือกตัวแทนเข้าไปทำงานระดับท้องถิ่นได้
ฉะนั้นรังสิมันต์โรมบอกว่าก็มีความจำเป็นต้องมีการตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อวินิจฉัยผลกระทบค่ะ นอกจากที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแล้วที่วันนี้เราจับจ้องไปเนี่ยนะคะ
อีกหนึ่งจุดก็คือสารรัฐธรรมนูลที่สุดแล้วจนถึงขณะนี้นะคะ
ก็ยังไม่มีผลคำวินิจฉัยออกมาว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง
กรณีที่ฝากฝั่งฝ่ายค้านได้มีการยื่นหนังสือให้คุณชวนหลีกภัย
ประธานสภาผู้แทนราษดรยื่นหนังสือไปยังสารรัฐธรรมนูล
กรณีที่สสพักร่วมรัฐบาล สี่สิบเอ็ด คน ถือครองหุ้นสื่อ
ซึ่งลักษณะแบบนี้อาจจะเข้าข่ายขาดคุณสมบัติการเป็นสสหรือไม่
คือจริงแล้วสารรัฐธรรมนูลก็มีการเริ่มวินิจฉัย
ตั้งแต่สักประมาณบ่ายโมงครึ่งจนกระทั่งตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้าเดี๋ยวเรารายงานให้ทราบนะคะ
ที่สุดแล้วสารรัฐธรรมนูลจะมีคำสั่งรับหรือไม่รับ
ถ้ารับแล้ว สี่สิบเอ็ด สสจากฝากฝั่งรัฐบาลต้องยุติการปฏิบัติหน้าที่
เช่นเดียวกับคุณธนทรหรือเปล่าถ้ามีความคืบหน้าเรารายงานเพิ่มเติมค่ะ